ทุกผู้ชมครับที่อุดรธานีนะครับมีผู้ชายสองคนเขานับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเลยล่ะ
สุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์มันขาดลงเพราะว่าฝั่งหนึ่งเนี่ย บ่นไม่เลิก

บ่นไม่เลิกก็เลยคว้าจอบเนี่ยทุบหัวเขาจนเสียชีวิตนะฮะ
ไปดูตอนที่พี่สาวคนตายมาเจอศพน้องนะครับร้องไห้แทบขาดใจครับ
นี่พี่สาวของผู้ตายนะฮะร้องไห้อยู่เนี่ยครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายเรืองเดชชุมโคตรนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อคำล่าอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ลุงคำล่าเนี่ยแกถูกนายเสกสรรศรีมูลดาอายุสี่สิบห้าปี
ที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยเอาจอบทุบที่ศีรษะจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองนะครับ
ตรงนี้คือกระท่อมริมรั้ว ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
หลังได้รับแจ้งเหตุสพนสูงก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เจอนายเรืองเดชนะ เจ้าของกระท่อมเนี่ยนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นหน้ากระท่อม
มีจอบวางทิ้งอยู่ใกล้ใกล้ศพนี่จอบนะฮะแล้วก็มีเจ้าลีโอนะฮะ
เป็นสุนัขพันธ์ไทยนะ นี่คอยเฝ้าศพเจ้าของมัน นะไม่ห่างไปไหนเลยนะครับ
เวียนอยู่ที่ศพเจ้านายมันนะครับ ส่วนนายเสกสรรคนก่อเหตุนะครับ
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนแล้วฮะก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
นี่คนนี้นะครับ แล้วก็สารภาพอ้างว่าเขากับผู้ตายเนี่ยรักกันมาก
นับถือกันเหมือนพี่น้อง โดยตัวนายเสกสรรมาขออาศัยอยู่กับ
นายคำล่าผู้ตายได้หนึ่งปี แล้วก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เมื่อคืนนี้เนี่ยที่นอนกันอยู่ที่กระท่อมตรงนี้เนี่ยนะฮะ
คือผู้ตายเนี่ยมาบ่นหาว่าเขาเนี่ยนอนดิ้นจนนอนไม่หลับ
แล้วก็มาบ่นอยู่หน้ากระท่อมก็เลยเถียงไปสองสามคำ
ผู้ตายก็ยังบ่นไม่เลิกเลยโมโหไปหยิบจอบมาแล้วก็ฟาดเขาเลยฮะ
ทุบเข้าศีรษะทุบเข้าไทยทอยแต่เขาอ้างว่าทุบไปทีเดียวนะ
นายคำล่าเนี่ยล้มลงหมดสติไปเองนึกว่าสลบไม่คิดว่าจะตาย
สุดท้ายไม่ฟื้นไม่ลุกขึ้นมาก็เลยไปบอกพี่สาวผู้ตาย
ที่อยู่กระท่อมใกล้กันห่างแค่ห้าสิบเมตร
นี่แล้วก็แจ้งตำรวจมาแล้วก็มาจับตัวไปดำเนินคดี
นี่แหละฮะแต่ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ตายเขาด้วยนะ
เขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว นี่ตำรวจก็คุมตัวไปนะครับ
ก็ให้ชี้จุดทำแผนเลยนั่นแหละนะครับ
นายเสกสรรก็มายกไหว้ขอเข้ามาศพนะฮะ
บอกทำลงไปไม่ได้ตั้งใจบันดาลโทษะคุมตัวเองไม่อยู่
อยากให้พี่เนี่ยอภัยให้ผมหน่อย ผมนี่รักพี่เหมือนพี่ชาย
ฟังไม่เกิดแล้วเป็นพี่น้องกันได้เด้อ ผมฮักเจ้าผู้ใหญ่แต่ว่ามันสูญหนีใหญ่ผมย่างเจ้าของไม่อยู่ผมขอโทษด้วยครับ ใหญ่บ่แพงเอ้บ่เครียดให้ตู่เด้อ เสื้อผ้าตัวใดดีตัว ใดแพงเอ้ก็มาหามาให้ ลุง หักกันแพงกัน ครับครับครับขอบคุณหลายใหญ่ขอบใจ ขอบคุณทุกอย่าง ครับ ครับ ครับครับ ครับฮักผมก็ฮักไอ้คำลาผมก็ฮักคือกันครับแต่ว่า เรา พวก สูเป็นบ้าโล
พี่สาวผู้ตายก็บอกก็อโหสิกรรมให้นะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตรงจุดเกิดเหตุไปถึงก็เจอเจ้าลีโอก่อนเลย
สุนัขของลุงคำล่าแกมันก็ยังอยู่แถวนี้นี่แหละแต่เจ้านายมันไม่อยู่แล้ว
นี่ฮะที่หน้ากระท่อมนะครับ ได้เจอพี่สาวของผู้ตายนะฮะป้าเวียงเพชรนะครับบอกว่าน้องชายทำงานรับจ้างทั่วไป
แล้วก็พิการด้วยเคยถูกเครื่องจักรเนี่ยตัดนิ้วมือขวาเนี่ยขาดไปสี่นิ้ว
มือข้างขวาเหลือแค่นิ้วโป้ง ตัวนายเสกสรรคนก่อเหตุทำงานที่โรงสีข้าวแห่งหนึ่งในพื้นที่
คือตัวน้องชายเองพี่สาวก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าแล้วก็สูบกัญชา
แต่เป็นคนนิสัยดีก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงน้องชายเนี่ยต่อว่าผู้ก่อเหตุ กระท่อมอยู่ใกล้กัน
ก็ยังตะโกนไปว่าเออทะเลาะอะไรกันทะเลาะกันทำไม จากนั้นไม่นานนะฮะก็ได้ยินว่าผู้ก่อเหตุทำร้ายน้อง
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้ยินว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทำร้ายน้องตอนไหน เพราะตัวพี่สาวของผู้ตายเนี่ยบอก
นี่ป้าเองก็เมาหลับอยู่ที่บ้าน มารู้อีกทีคือตอนเช้าเนี่ยแหละ ตัวนายเสกสรรคนก่อเหตุเดินมาบอก ส่วนตัวไม่โกรธแค้น
เพราะน้องชายเองก็เป็นคนชอบโวยวายขี้โมโหใส่ผู้ก่อเหตุอยู่บ่อยแต่ไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันมาก่อน
ก็เลยว่าสู้ไปหยังกัดกันเฮ็ดหยังสิเราก็สิแจงกันเขากัน กัน นี่ความบอกของ
คนอีสานนั่นนี่ สิกัดกันหาสิแตกหยังเขากูหนึ่งให้สู้กิน เอี้ยงกูก็เฮ็ดให้สู้กิน ตื่นกันมา มันก็เลยมาบอกฉันว่า เอี้ยเอี้ยข่อยขายขนาด
สำหรับศพของลุงคำล่านะครับครอบครัวก็ รับมาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดศรีสะอาดในหมู่บ้านนะฮะจะสวดหนึ่งคืนชาปนกิจพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนทางคดีตำรวจแจ้งข้อหาในเสกสรรก็คือข้อหา